แรกวันนี้ไปดูบรรยากาศเมื่อวานกันก่อนนะครับ
เป็นวันแรกที่มีการเปิดให้ประชาชนนั้นได้จองเหรียญที่มรลึกนะครับ
ในโอกาสงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
รัชกาลที่สิบเมื่อวานนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคัก
ถึงแม้จะมีการเปิดให้จองผ่านทางออนไลน์ได้ก็ตาม
หลายคนอยากไปจองด้วยตัวเองก็เดินทางไปตั้งแต่ตีห้าเลยของเมื่อวานนะครับ
เมื่อวานเนี่ยประชาชนจำนวนมากครับ
เพื่อจองเหรียญกระสาปที่มรลึก
เนื่องในโอกาสพระราชวิธีบรมราชาพิเศษ สี่ พฤษภาคม สองพันห้า
ที่กรมธนารักษ์ตั้งแต่ห้านาฬิกานะครับ
แม้ปีนี้เป็นปีแรกที่กรมธนารักษ์นั้นใช้ระบบดิจิทัลมาเปิดให้บริการจองผ่านออนไลน์
เพื่อให้ประชาชนที่อยู่ไกลเนี่ยสะดวกมากขึ้นไม่ต้องเข้าไปต่อแถวรอนานนะครับ
หลายคนยังมองว่าการเดินทางมาจองด้วยตัวเองนั้นทำให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งในช่วงของประวัติศาสตร์นะฮะ
และที่สำคัญก็ยังเป็นเหรียญที่บรรลึกรุ่นแรกในสมัยรัชกาลที่สิบอีกด้วยนะครับ
รมราชาภิเษกครั้งหนึ่งนะฮะตั้งแต่เกิดมาก็คือ คือเนี่ยครั้งนี้แต่ก็เกิดในรัชกาลที่เก้านะฮะแต่ว่าตอนนั้นเรายังเด็กเราก็ไม่รู้เรื่อง เราอยู่ต่างจังหวัดด้วย ก็เลยครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกก็เลยเออต้องมาจองเก็บไว้เป็นที่ระลึก
นายอำนวยปริวนวงอธิบดีกรมธนารักษ์บอกว่าการเปิดให้จองเหรียญที่ระลึกในครั้งนี้
ได้จัดทำหลายช่องทางนะฮะผ่านกรมธนารักษ์ธนาคารกรุงไทยปรายศนีย์ไทย
และบริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นสามพัน แห่ง
โดยช่องทางที่ประชาชนจองมากที่สุดก็คือธนาคารกรุงไทยนะครับ
โดยวันแรกมียอดจองเหรียญบรมราชาพิเศษรัชกาลที่สิบ
คิดเป็นร้อยละห้าของจำนวนการผลิตเหรียญทั้งหมด
มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
ซึ่งจะเปิดให้จองไปถึงสี่เมษายนนะครับ
และสามารถรับเหรียญได้ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไป
พร้อมย้ำด้วยว่าถ้าหมดล็อตนี้แล้วก็จะไม่มีการผลิตเพิ่มแล้วนะครับ